การถูกหลอกขายสินค้าในโลกออนไลน์ยังมีอยู่เยอะ

บางทีสั่งไปก็ไม่ได้สินค้าที่เราสั่ง

หรือบางทีสั่งไปไม่ได้สินค้าเลยแต่โอนเงินไปแล้ว

ตอนนี้ตำรวจอุดรธานีเขาจับชายวัย ยี่สิบสาม ปี
หลอกขายสินค้าออนไลน์ในเว็บไซต์ชื่อดังนะครับ

จะส่งกล้วยหอมและปลากระป๋องให้แทน

ปรากฏว่าได้ปลากระป๋องไปนะ

มีคนตกเป็นเหยื่อกว่า ห้าสิบ คนแล้วนะครับ
โดยพลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
แถลงข่าวจับนายธีรวุฒิสุขสวัสดิ์
อายุ ยี่สิบสาม ปีชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ได้พร้อมของกลางนะครับคอมพิวเตอร์หนึ่งชุด

คุณเขาไม่ได้สั่งปลากระป๋องไม่ได้สั่งกล้วยหอม

เออนะฮะก่อนหน้านี้มีผู้เสียหาย

เขาสั่งซื้อนี่คุณกล้องฟุ้งฟริ้ง
กล้องฟุ้งฟริ้งราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่สั่งซื้อของแบบนี้ต้องโอนเงินเลยใช่ไหมคุณ?
ต้องโอนเลยค่ะเป็นกฎกติกาว่าเงินไปถึง
ของก็จัดส่งแล้วเขาก็จะส่งเลขพัสดุมาให้ตรวจสอบ
ใช่ซึ่งเวลาที่เราโอนเงินไปเราก็ต้องมีหลักฐานการโอนเงิน
ไม่ว่าจะเป็นสลิปหรือว่าจากหน้าแอปพลิเคชัน
ส่งให้กับคนขายถูกต้องว่าเราโอนเงินไปแล้วเวลานี้จำนวนยอดเท่านี้
ผมก็สงสัยแล้วมีหลักประกันอะไร
ก็ไว้วางใจอย่างเดียวไว้วางใจอย่างเดียว
ปรากฏว่าอันนี้เขาก็ไว้วางใจนะผู้เสียหายเนี่ย

สิ่งที่ส่งกลับคืนมาคือบรรดานี่แหละฮะ

แล้วก็ไม่ได้สินค้าและก็ไม่ได้สามารถที่จะติดต่อได้อีกเลยนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสาภาพว่าสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ชื่อดัง

กล้องถ่ายรูปมือถือเอ่ยไอแพทลูกแมว

แล้วก็ธนบัตรสะสมของประเทศต่างนะครับ
ช่วงแรกจะส่งสินค้าไปตามปกติ

ไว้ใจกันก่อนแต่ว่าช่วงหลังก็เริ่มเบี้ยว
ลูกค้าโอนเงินมาก็จะส่งของอย่างอื่นไปให้แทน

ถือได้เหมือนกันกล้วยหอม
เอามาถือแล้วทำเป็นโอ้โทรศัพท์หรือเปล่า

ขณะนี้มีผู้ถูกหลอกแล้วกว่า ห้าสิบ คนนะครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าสาเหตุที่ต้องหลอกขายสินค้าออนไลน
เพราะว่าต้องการหาเงินไปเลี้ยงลูกน้อยวัยสองเดือน
แต่เบื้องต้นอย่างไรก็ตามนะตำรวจแจ้งข้อ

โดยการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ

สั่งโทรศัพท์ไปแล้วก็ได้กล้วยหอมมา
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบวิธีการหนึ่งที่จะสามารถตรวจสอบได้
ก็คือเอาชื่อของร้านค้าชื่อของคนขาย
ว่าที่ผ่านมามีคนเขาพูดถึงเรื่องนี้
มีคนโพสต์กระทู้เรื่องประมาณนี้ไว้ยังไงบ้าง
อันนี้คือเป็นวิธีการเบื้องต้นที่จะช่วยได้
ครับผมที่เหลือก็ต้องตรวจสอบไปยังปอทไหม
ก็ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นเว็บไซต์ขายสินค้าจริง
มันจะมีสัญลักษณ์ของหน่วยงานกรมพัฒนาธุรกิจ

เว็บไซต์ที่ถูกต้องสามารถที่จะซื้อขายกันได้อย่างสบายใจ
เอาจริงคุณสุภานีคือตอนนี้แม่ค้าฮิ้ว
ที่ไปหิ้วของหิ้วสินค้ามันก็มีมาเยอะ
ธุรกิจแบบนี้มันก็มีมาเยอะไงคะเพราะฉะนั้น
เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนิดนึง
เพราะอย่างที่บอกว่าคือจะต้องตรวจสอบให้ดีก่อน